เขานัดกันสี่โมงเย็นครับที่สถานทูตสวิต

แต่ไปไม่ถึงมีทั้งฝนตกลงมาหาใหญ่
มีทั้งเจ้าหน้าที่เข้าไปบล็อกเอาไว้
ทำให้ไม่สามารถเดินทางไปถึงสวนลุมได้

เขาก็นัดหมายกันแล้วก็จะเคลื่อนขบวนไปที่สวนลุมพินีแล้วครับ
แต่ว่าฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ค่อนข้างหนักนะฮะ
ก็รวมตัวกันจนถึงสักประมาณใกล้จะห้าโมงก็เริ่มเคลื่อนขบวนไปที่สวนลุมครับ
แล้วก็เอารถฉีดน้ำแรงดันสูงไปวางเอาไว้ตั้งเอาไว้ขับ
ประจันหน้ากันแบบนี้ตู้คอนเทนเนอร์ด้วยนะฮะสกัดไม่ให้ไปได้
นะฮะทำให้ผู้ชุมนุมก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางนะฮะทีนี้เปลี่ยนเส้นทางไป
พอกลุ่มผู้ชุมนุมไปถึงที่บริเวณแยกประตูน้ำปรากฏว่าฝนตกหนักอีกรอบหนึ่งครับ
นะฮะทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยต้องหยุดการเคลื่อนขบวนชั่วคราว
ก็สารวนกับการจัดแจงกันอยู่จนถึงห้าโมงเย็นนะฮะ
ไฮโซลูกนัดหรือว่าธนัทเดินทางมาด้วยก็ปราศัยถึงเหตุผลข้อเรียกร้องต่าง
แวนป้ายข้อเรียกร้องตรงนี้แล้วกันที่บริเวณแยกประตูน้ำ
แล้วก็ประกาศยุติการชุมนุมไปเพราะว่าก็ไปไม่ถึงส่วนรวมตามที่ต้องการนะครับ
ขณะที่นายนัทวุฒิใส่เกลือครับแก่นำเครือข่ายไล่ประยุทธ์นะฮะ
ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คข้อความนี้ประยุทธ์ยังอยู่เราก็ยังไล่
ห้ากยแยกอโศกสี่โมงเย็นสู้ด้วยกันไล่ด้วยกันแฮชแท็กไล่ประยุทธ์นะฮะ
ตามต่อว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรหลังจากที่เมื่อวานนะฮะ
เรื่องของการลงมติไม่ไว้วางใจท่านนายกกับ
รัฐบันตรีได้อยู่ต่อครบทุกคนครับ
โดยเฉพาะการคว่างปลาวัตถุคล้ายประทัด
คือมันมีเสียงดังปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปัง

เป็นการคว่างจากกลุ่มทะลุแก๊สเข้าไปยังเจ้าหน้าที่
ซึ่งอยู่บริเวณหน้ากรมดุรยางทหารบก

มันอยู่ตรงแยกสามเหลี่ยมดินแดง
เสียหายไปสองตัวเนี่ยค่ะภาพเนี่ย

ซึ่งกล้องวงจรปิดจุดนี้เคยถูกทำลายไปแล้วก่อนหน้านี้

มีการนำยางรถยนต์และกองขยะมาเผา
ไฟลุกลักษณะแบบนี้ทำให้เกิดกลุ่มควันลอยคละคลุ้งไปหมดเลย
กระทั่งสามทุ่มเข้าสู่ช่วงเคอร์ฟิลล์ค่ะ
แต่ก็ยังมีมวลชนกระจายตัวอยู่ในพื้นที่
กองเพลิงใต้ทางด่วนก็ยังคงลุกโชนเกิดควันดำแบบนี้ตลอด
อีกส่วนหนึ่งอยู่บริเวณหน้าแฟลต์ดินแดงก็คือขยับไปทางเส้นดินแดงนิดนึง
ยังมีการจุดประทัดต่อเนื่อง
แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาดำเนินการผลักดันมวลชนแต่อย่างใด
หลังจากนั้นค่ะดำเนินการไปถึงสี่ทุ่ม
ผู้ชุมนุมถึงค่อยทยอยเดินทางออกจากพื้นที่
ก็คือช่วงเวลาประมาณนี้ค่ะสี่ชั่วโมงตั้งแต่หกโมงจนถึงสี่ทุ่มค่ะ